บอกเลยว่าคลั่งรักเหลือเกินนะคะสำหรับใหม่ดาวิกาแล้วก็ลุงเต๋อฉันท
นั่นเองคุณผู้ชมค่ะเวลาเจอหน้าคู่นี้ทีไรเรื่องงานไม่อยาก
ถามแล้วขอถามเรื่องหัวใจอย่างเดียวเลยนะอยากจะอัปเดตเหลือเกิน
เพราะว่าคนข้างรักเนี่ยคือเป็นทั้งคู่นะ

เขาเคมีเข้ากันดีมากคู่นี้นะคะ
พวกเราเนี่ยนะก็พากันตั้งหน้าตั้งตาลุ้นว่า
อแหวนเพชรก่อแล้วบ้านก่อแล้ว

นี่แหละค่ะแล้วใหม่เนี่ยมาออกอีเวนต์รับทรัพย์อีกครั้ง

เออเป็นไงเป็นผู้ช่วยเชฟมืออาชีพกันไปเลย
ดูแล้วลีลาการตำน้ำพริกก็ไม่เบาเหมือนกันนะคะ

ไม่จ๋าเคยทำกับข้าวกับปลา

ก็จะเรียกว่าเป็นการเตรียมตัวเป็นแม่บ้านแม่เรือนหรือเปล่า
ใกล้จะมีข่าวดีเรื่องงานแต่งแล้วหรือไม่นะจ๊

ยกให้พี่เต๋อเหมือนกันเป็นทั้งความลุง

วนใจหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังจากสาวใหม่ดีกว่าค่ะ
ดูเลยพี่พี่จะ happy มากพี่ลองคบกับพี่เต๋อ happy เลยจะไป
คนชิลน่ารักมากไม่บ่นด้วยอะ ไม่บ่นด้วย ไม่บ่นเป็นคนรับฟังเป็นคนรับฟังคนใช่ค่ะ ฝั่งพูดเยอะเป็นหนูฝั่งพูดเยอะเป็น
คาดหวังเลยเราไม่มีถอยกลับ เราไม่มีเราไม่มีถอยหลังถ้าเราถ้าเราถ้าเราสิบแล้วเราไม่ก้าวไงนาวีไม่เคย

ยังไม่พร้อมยังไม่อะไรมันไม่ใช่แบบเป็นการปฏิเสธ

ใหม่เชื่อว่าพี่เต๋อกับใหม่เองอะ
ยังไม่คิดเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักในชีวิต
เราสองคนยังอยู่ในแบบยังอยากทำงานอยู่
เขา enjoy life happy ในการใช้
ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปก่อนนะคะก็ยังแฮปปี้อยู่ทำ
งานก็เยอะคุณผู้ชมขาหลายอย่างมันก็ลงตัวกันไปใน

ช้เวลาให้เวลาเขาหน่อยนะคะถามว่า happy ไหมพี่ลองไปคบกับพี่เต๋อดูสิ นักข่าวยิ้มหวานแล้วนะได้เปล่า ได้เหรอ